ก็โหดมากเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเหตุผลคำว่าหมั่นไส้เนี่ย
เป็นเหตุผลที่ทำให้ฆ่าคนตายได้เลยคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายวัยห้าสิบปีเนี่ยนะคะ
เอามีดมาแล้วก็มาฟันผู้ชายวัยยี่สิบแปดปีเป็นสิบแผลจนเสียชีวิต
ทีนี้เรื่องทางคดีเนี่ยก็ต้องว่ากันไปนะ แต่ว่าเหตุการณ์เกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยมันเกิดขึ้นที่งานศพ ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะคนที่มาร่วมงานศพของคนตายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจากคลิปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเพื่อนบ้านคือนายกองทูลพดุงโกเม็ดอายุห้าสิบปีเนี่ยเอามีดอิโต้มาฟันนายพงศรันจันทแพงอายุยี่สิบแปดปีฟันเป็นสิบแผลจนนายพงศรันเนี่ยเสียชีวิต
แล้วนี่คืองานศพของนายพงศรันก็มีคนมาร่วมงานศพ
ผู้หญิงที่มากับเพื่อนชุดขาว
ก็มาร่วมกันกับเพื่อนผู้ตายทีนี้พอมาถึงในงานเนี่ยคือดูสิคะ ครับ
อยู่ดีผู้หญิงก็กรีดร้องแล้วก็บอกว่าไม่อยากตายคอยเจ็บคอยปวดบอกแบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นจังหวะนั้นทุกคนในงานอึ้งหมดเลยนะ
แล้วแม่ของคนตายเนี่ยเข้าไปกอดเข้าไปปลอบอยู่พักหนึ่งเนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยผู้หญิงก็เป็นลมเหมือนกับหมดสติ
เหมือนกับวิญญาณที่กรีดร้องเมื่อสักครู่ออกจากร่างไปแล้ว
เหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องความเชื่อที่เกิดขึ้นในงานศพ
แล้วนายพงศรันเนี่ยถูกถูกฆ่าแบบโหดเยี่ยมมากเลยนะที่กระท่อมในบ้าน
อยู่ที่สวนดอกไม้ริมถนนสายภูเรือปาบ่าที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะได้ยินเหมือนกับคนทะเลาะกัน
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ก็ออกมาดูเลยพอออกมาปั๊บเห็นนายกองทูลวัยห้าสิบปีเนี่ยเอามีดอิโต้น่ะฟันนายพงศรัน
ตอนนั้นนายพงศรันแน่นิ่งอยู่กับพื้นแล้วอะค่ะหลังจากนั้นนะนายกองทุนยังไม่หยุดกระหน่ำฟันซ้ำตามตัวตามหัวเป็นสิบรอบ
แล้วหลังจากนั้นนายกองทุนก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป ฟังคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ คุณยายเจียงคำนะคะ
ตอนล้มเราก็ไม่เห็นหรอกแต่เขานอนอยู่แล้วที่โดนคนที่โดนฟันน่ะแต่ตอนมาน่ะเห็นทำแขนแบบนี้อยู่แต่ไม่มีเสียงแล้วคนเนี้ย แต่นั้นฟันหลายรอบมาก ฟันแล้วก็ฟันฟันแล้วก็ฟัน อย่างน้อยห้าครั้งนี่ไม่อยู่แล้วฟันน่ะ มันก็เดินไปก่อนเนาะแล้วก็กลับมาฟันอีก แล้วเราก็ฟันฟันเราก็ร้องว่าอย่าทำอย่าทำอยู่ โอ้คุณผู้ชมเนี่ยตอนที่เราไปถาม
ทางด้านผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะคุณป้าเจียงคำเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วก็อยู่ตรงจุดนั้นด้วยค่ะยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะคะทีนี้เราก็ไปคุยกับน้าของนายพงศรันผู้ตายเนี่ย น้าก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวในกองทูลที่ก่อเหตุเนี่ยนะเขาเพิ่งออกจากคุกมานะ ออกมาได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนคือโดนจับคดียาเสพติดนะคะ

ส่วนตัวจนรอบนี้เห็นพงศรันอยู่คนเดียวไงก็เลยเอามีดอิโต้ไปเลยจัดการเลยเอามีดพระเนี่ยค่ะไปแล้วก็ไปกระหน่ำก่อเหตุฟันนายพงศรันจนตายเนี่ยนะคะแล้วตอนที่ตำรวจมาตรวจสอบรอยเลือดเนี่ยมันสยดสยองเพราะว่าอะไรหนังศีรษะของนายพงศรันที่มีผมติดเป็นกระจุกอยู่ที่พื้นอยู่เลยโดนนายกองทุนคนนี้ฟันแบบโหดเหี้ยมจุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วเมื่อเช้าน่ะ

มีลูกสองคนลูกชายนะเนี่ยพงศรันเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็ก พงศรันน่ะเขาก็มีลูกแล้วคนหนึ่งอายุห้าขวบชื่อว่าน้องปีโป้ แล้วก็ภรรยาเนี่ยก็ท้องใกล้จะคลอดแล้วอะเก้าเดือนแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังจะไปช้อนปลาแล้วยังสั่งลูกสะใภ้อยู่เลยว่าให้เอาข้าวอะไปให้สามีหน่อยมารู้ว่าอ้าวลูกชายเนี่ยถูกมีดฟันจนได้รับอาการจนได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลทีนี้ค่ะเรื่องครับ
ของปมของการบาดหมางกันเนี่ยแม่บอกว่าแม่ไม่ทราบแน่ชัดนะแต่ตอนนี้แม่ทำใจไม่ได้เลยค่ะ
เจ็บค่อยพวกหายแม่ค่อยเจ็บค่อยพวกหาย
นี่ เขามาฆ่าเขาเห็นยัง ทีนี้เรื่องทางคดีอะค่ะ
เมื่อเช้าพนักงานสอบสวนก็นำตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำ
เขาก็ให้การนะตัวนายกองทูลบอกว่ามันแค้นจริง
แค้นพงศรันมาสามปีแล้วชอบมายุ่งเรื่องส่วนตัวหมั่นไส้เหลือเกิน
โอกาสปั๊บลงมือเลยผมไม่ได้มีการวางแผนอะไร
แน่นอนค่ะเรื่องนี้ตำรวจก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พอสอบปากคำเสร็จก็มีการนำตัวส่งฝากขังทันทีเลยนะคะ